การไลฟ์เดี๋ยวนี้ใครจะขายอะไรเขาก็ไลฟ์
หรือแม้กระทั่งการขายเลสทองคำ
ราคาหลายแสนเขาไลฟ์กัน
ปรากฏมีลักษณะเหมือนมิจฉาชีพที่มาในคราบของลูกค้า
คือติดต่อเข้ามาแล้วอยากขอเช่าไปอยากขอซื้อไป
ปรากฏไปพยายามจี้จี้จี้บอกให้เขารีบส่งของนะ
เดี๋ยวโอนเงินให้ติดนั่นบ้างติดหนี้บ้าง
สุดท้ายพัสดุออกไปแล้วไม่ได้เงินนะคะ
คุณผู้ชมลองดูเรื่องนี้กันหน่อยให้กลายมาเป็นอุทาหรณ์นะคะ
สำหรับคนที่ขายของออนไลน์ต่าง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
โดยนายสาธุเนี่ยอยู่ดีพะเนาอายุสามสิบเก้าปี
เอาจริงตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นพนักงานไลฟ์นะ
แต่เจ้าของจริงเนี่ยคืออีกคนนึง
ก็ไปแจ้งความที่สพพาชีค่ะแล้ว

คือมีคนร้ายเนี่ยในคราบลูกค้าติดต่อขอเข้ามาซื้อสองชิ้น
ชิ้นหนึ่งเป็นหัวเลสทองคำเสาห้ารุ่นปีห้าสามเลี่ยมทอง

อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นเจริญพรปีห้าสี่เลี่ยมทองหนึ่งบาท

ตกลงราคากันเบ็ดเสร็จอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ
คนร้ายอ้างว่าตอนนี้อยู่ภาคใต้
เอาอย่างนี้ขอให้คุณสาธุส่งของให้เลยได้ไหม

แล้วบอกให้ไปส่งที่ร้านพัสดุเอกชนแห่งหนึ่งในอำเภอภาชี

เขาบอกว่าบ่ายสองโมงของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
เขาก็ไปตามที่ทางด้านของลูกค้า

โดยนายสาธุนะคะบอกว่ามีการถ่ายคลิปให้ดูด้วย

คนร้ายขอเลขพัสดุต่างนานา

แล้วก็บอกว่าพี่งั้นเดี๋ยวรีบโอนเงินเลยนะเพราะส่งของให้แล้ว
เดี๋ยวกำลังจะไปธนาคารบอกว่าเนี่ยให้รอคือตัวเขาเองเขาบอกว่าณเวลานั้นเนี่ยตอนฟังตัวเขาเองเขาก็รออยู่ในรถนะคะหน้าบริษัทขนส่งคนร้ายก็อ้างอีกว่าเดี๋ยวรออีกยี่สิบนาทีนะ
พอหลังจากยี่สิบนาทีนี่แหละผ่านไป

คนร้ายลักษณะว่าอยู่ที่ธนาคารเหลืออีกสองคิวสุดท้ายติดต่อไม่ได้ค่ะ
สุดท้ายรู้แล้วว่าตัวเองโดนหลอกแน่เลยรีบไปจัดการขออายัดพัสดุ
แต่มันไม่ทันแล้วบริษัทขนส่งบอกแบบนี้
บอกมีผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ผิวดำใส่ชุดกีฬาขับกระบะเข้ามารับพัสดุไปด้วย
มีวงจรปิดนะคะคุณผู้ชมคะลองดูค่ะ ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามา ที่ พัสดุเอกชนแห่งนี้
แล้วติดต่อขอรับพัสดุชิ้นนี้ไปซึ่งไม่ได้มีการให้บัตรประชาชนตอนรับพัสดุไปด้วย
ทีนี้เนี่ยก็แอบงงเหมือนกันคำถามก็น่าจะเกิดขึ้นแหละเอ๊ะ
ตอนที่เขามาแสดงเจตจำนวนพัสดุยังไม่ได้ส่งไปถึงจุดหมายปลายทาง
แล้วกลายเป็นว่ามาติดต่อขอรับพัสดุไม่ต้องแสดงบัตรประชาชนอะไรใดๆเลย
ลองฟังเสียงคุณสาธุผู้เสียหายหน่อยค่ะ เขาใช้เวลาที่มาเอาไม่กี่นาทีนะประมาณยี่สิบนาทีแต่เวลาเวลามารับของไม่ไม่เกินห้านาทีผมก็เราก็ยังบอกว่าแล้วพี่ให้เขาไปได้ยังไงเพราะใบตัวจริงมันอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ย
เพราะปกติปกติธรรมชาติเลย ถ้าสมมุติเราไปดึงของกลับเนี่ย
ชื่อกล่องเป็นชื่อใครคนส่งคนนั้นต้องไปรับแล้วจะขอบัตรประชาชน
หรือว่าถ้าไม่ตรงจริงเลยก็ต้องเอาบัตรประชาชนคนรับไปยื่น
แล้วถึงไม่งั้นก็คงต้องโทรติดต่อเรา
โทรติดต่อโทรติดต่อหน้าติดต่อเบอร์โทรผู้ส่งเลย
ว่าคุณได้ส่งคุณได้ให้ใครมารับของจริงไหมอะไรไหมประมาณอย่างนั้น

แต่ปกติคือเราคิดว่าในเมื่อเขาเขายังไม่โอนนะ

เพราะปรายศนีย์จะต้องไม่ไม่สามารถให้ใครมาเอาได้
คือเรื่องนี้มันเหมือนกับเป็นกลวิธีใหม่นะฮะ โอ้พี่อุ๋ยแต่ฟังแล้วดูง
คืออย่างนี้ฮะขวามือเนี่ยคือคุณสาธุ
คุณสาธุเนี่ยเขาก็เป็นพนักงานของบริษัทที่จะไลฟ์นะครับ
เพื่อจะเปิดให้ซื้อเลสหลวงพ่อรวย
ขอดูเลสหลวงพ่อรวยหน่อยนะฮะ
ภาพที่เขามีการลงการไลฟ์เนี่ย
ก็เอาเป็นว่ามีคนเนี่ยติดต่อขอซื้อสองชิ้นนะครับ

ให้ส่งมาตามที่อยู่นี้นี้
นี่สองรุ่นนะฮะรุ่นเสาห้ากับรุ่นเจริญพร
คุณสาธุก็บอกได้เดี๋ยวจัดการส่งให้
ก็แพ็คพัสดุพัสดุอะไรเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็รอการโอนเงินมีหลักฐานการแชทนะฮะ
ทีนี้พอเขาอยู่ยุธยาใช่ไหม
เขาก็ไปที่ศูนย์ส่งพัสดุ
เพื่อจะส่งไปนราธิวาส อ่า ของเอกชน

รุ่นนี้รุ่นนี้คุณอะไรดูเรียบร้อยเอาละ
นี่ผมส่งแล้วนะมีเลขพัสดุแล้ว

พี่โอนมาได้แล้วทางนั้นก็ไม่โอนสักที

มองว่าถ้าเกิดสุดท้ายแล้วดูยึกยักยึกยักไม่น่าไว้ใจเนี่ย
ไม่โอนเงินมาเนี่ยจะอายัดพัสดุ
ก็คือเขาอยู่หน้าบริษัทเอกชน
ขอดูภาพหน้าบริษัทเอกชนในพื้นที่ในร้านเอกชนก็ได้

คุณสาธุเขาอยู่ตรงหน้านี่เขาอยู่ตรงนี้
หยุดภาพหน่อยหยุดภาพให้ผมหน่อยหยุดภาพไว้
คุณสาธุเนี่ยตั้งใจว่าถ้าเกิดลูกค้าที่นราธิวาสไม่โอนเงินมา เขาก็จะเข้ามาที่เคาน์เตอร์แล้วขออายัดพัสดุ อ่า คือความหมายคืออะถ้าอย่างนั้น
แล้วขออายัดพัสดุก็เท่ากับว่าจะไม่ส่งให้

แต่ปัญหาคือมีผู้ชายคนนี้

คนที่อยู่ในที่นราธิวาสบอกขอเลขพัสดุใช่ไหม
ใช่ เดินมาเคาน์เตอร์แล้วก็บอกว่า

ไม่ต้องส่งไปนราธิวาสแล้วนะ เดี๋ยวผมเอาไปเลย แล้วก็ได้กล่องไปเลย น่าเห็นไหมเพราะ เอาไปเลย
แล้วก็เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าแล้วศูนย์พัสดุเนี่ยปล่อยพัสดุไปได้ยังไง พอเขารู้ว่าไม่โอนเงินแล้วเขาจะเขา อืม
เข้ามาที่บริษัทเพื่อจะขออายัด

เพราะเขาบอกมีผู้ชายคนนี้มารับไปแล้ว
มีเลขพัสดุเนี่ยที่ว่าจะส่งไปปลายทางเนี่ยไม่ต้องส่งแล้วนะแล้ว
ก็ให้กล่องไปเลย นี่เห็นไหมโอ้โหเนี่ยบอกขับรถ โอ้ตายแล้ว
กระบะเข้ามาแล้วก็มารับพัสดุไป มันเหมือนเป็นกลลวงเลยพี่
อุ๋ยเนอะ อ่าแต่ถ้าพี่คนนี้ถ้าไม่เกี่ยวข้องไม่ใช่อะไรยังไงอะไร
ส่งไปเนี่ยเขาบอกมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น มีภาพจาก ค่ะ
กล้องวงจรปิด อ่า ใช่ค่ะ ทีนี้นายจ้างของคุณสาธุเนี่ย
ซึ่งคุณสาธุอย่างที่เราบอกแหละว่าเขาก็เป็นหนึ่งในพนักงานของบริษัทนี้
แล้วก็ทำหน้าที่ไลฟ์นายจ้างเป็นเจ้าของเลสหลวงพ่อรวย
บอกว่านี่เป็นทีมงานทำหน้าที่ร้ายคุณสาธุ
กลายเป็นว่าทุกครั้งที่ผ่านมาไม่เคยพลาดนะเพิ่งจะมีครั้งนี้นี่แหละที่ถูกหลอก
โอ้โห นี่ต้องระวังกันเลยนะอ่าเดี๋ยวรอ ให้ทางเจ้าของบริษัทส่งพัสดุอะไร โอ้ย แจ้งความแล้ว อืม
หรือว่าตำรวจเขาไล่ให้ด้วยก็แล้วกันใช่ไหมเหมือนขวัญจะส่งของให้พี่แล้วให้พี่โอนเงินอะ
ขวัญไปที่ที่ทำการพัสดุ แล้วพี่ไม่โอนสักทีขวัญก็กล่าวว่าเอา
ส่งไปแล้วเพราะมีเลขพัสดุอะไรส่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวขวัญอายัดก็ได้ ใช่
แต่พี่ไปที่นี้เลยบอกผมมีเลขนี้แล้วนะฮะไม่ต้องส่งแล้วครับ
ผมมารับเองเลย เราไปเลยขวัญก็อายัดไม่ทัน เราไปเลยอะ โอ้ใช่